ครับตอนนี้ที่ประชุมกำลังจะมีการประชุมที่พรรคเพื่อไทยนะฮะ
ว่าจะมีการเสนอชื่อคุณหญิงสุดารัตน์กลับมาเป็นแคนดิเดตนายก
ตรงนี้พรรคอนาคตใหม่ มีความคิดเห็นหรือมองยังไงบ้างครับ
การตัดสินใจของพรรคเพื่อไทยเราคงไม่สามารถไปก้าวล่วงได้นะคะ
ก็อยู่ที่กรรมการบริหารแล้วก็สสของพรรคเพื่อไทย
คงต้องตกลงกันว่าสุดท้ายแล้วจะเห็นชอบจะยกมือให้ใครเป็นนายกรัฐมนตรีนะคะของ
แต่ว่าสำหรับพรรคอนาคตใหม่เองเราก็ยืนยันมาโดยตลอดว่า
แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของเราเพียงคนเดียวเรายืนยันมาโดยตลอด
ก็คือคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพรรคตรงไปตรงมา
อาจจะมีความกังวลกันว่าเอ๊ะโดนยุติปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวจากศาลรัฐธรรมนูญ
เป็นเรื่องที่ทำให้คุณธนาธรไม่สามารถเป็นนายกได้หรือไม่
ก็ต้องย้ำตรงนี้นะคะว่าคุณสมบัติของคุณธนาธร
มีศักดิ์และสิทธิ์ครบทุกประการ

ที่จะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เราก็ยืนยันเสนอคุณธนาธรแน่นอน

มันก็จะชนกับคุณธนาธรตอนนี้ทิศทางของเจ็ดพรรคมันจะออกไปทิศทางไหนครับ
คงต้องพูดคุยกันค่ะ ยังเหลือเวลาอีกหลายวันนะคะ
กว่าจะถึงวันที่เปิดประชุมเพื่อเลือกนายกรัฐมนตรี
แล้วก็เราค่อนข้างมั่นใจว่าคงมีการประชุมอภิปรายเนี่ยยืดเยื้อกันหลายวันนะคะ
จนกว่าจะถึงวันนั้นก็คงมีการหารือกันเรื่อยๆระหว่างเจ็ดพรรคการเมือง
แล้วก็ได้ข้อสรุปในวันที่เปิดประชุมเพื่อเลือกนายกแน่นอน
ตอนนี้พรรคอนาคตใหม่และเจ็ดพรรคเนี่ยยังมีความหวังไหมครับว่า
พรรคภูมิใจไทยอาจจะเปลี่ยนใจกลับมาเข้าร่วมกับเจ็ดพรรค
หลังจากการเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎรเราก็จะเห็นได้ว่า
เกมการเมืองมันมันพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปเยอะพอสมควรนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นฝั่งชาติไทยพัฒนา ฝั่งภูมิใจไทย ฝั่งประชาธิปัตย์
ตอนนี้ก็เห็นได้ชัดว่าหลายๆพรรคต้องคิดใหม่ว่าจะทำอย่างไร จะตั้งรัฐบาลอย่างไร
เรายังหวังเสมอนะคะว่าแต่ละพรรคจะทำตามที่หาเสียงไว้กับประชาชน
แล้วก็เห็นแก่ประโยชน์ของตัวเองเป็นประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้ง
ไม่ใช่ประโยชน์ของ ส่วนตนหรือว่าการต่อรองเพื่อแลกตำแหน่งเก้าอี้รัฐมนตรีนะคะ
เพราะว่าหลายวันที่ผ่านมาประชาชนวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะว่า
คนเดือดร้อน เศรษฐกิจตกต่ำ พิษการเมืองย่ำแย่
เลือกตั้งมาแล้วสองเดือนทำไมพรรคการเมืองถึงยังตกลงกันไม่ได้สักที
เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่พรรคอนาคตใหม่พยายามที่จะ
บอกประชาชนโดยตลอดว่าอย่าสิ้นหวัง
ทางพรรคการเมืองพยายามอย่างเต็มที่แล้วที่จะ

แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนโดยเฉพาะเรื่องเศรษฐกิจตกต่ำ
ให้ได้โดยเร็วที่สุด เราก็หวังว่าจะตั้งรัฐบาลประชาธิปไตยได้

อืมยังมีจะโทรไปตื้อหรือยกหูไปตื้อไหมครับ
เพราะว่าคุณอนุทินก็ออกมาพูดชัดว่าถ้าเกิด
พลังประชารัฐไม่สามารถรวมเสียงได้เกิน สองร้อยห้าสิบเอ็ด จะไม่เข้าร่วมครับ

คุยกันตลอดอยู่แล้วนะคะในแต่ละพรรคการเมือง

ตอนนี้เราก็ยืนยันโต๊ะเจรจายังคงเปิด
และเราเห็นว่าการจัดตั้งรัฐบาลฝั่งต่อต้านการสืบทอดอำนาจ
จะเป็นแนวทางที่แก้ไขปัญหาของประเทศได้ดีที่สุด
ถ้าเป็นรัฐบาลฝั่งพลังประชารัฐเสียงปริ่มน้ำ
ก็เห็นกันอยู่แล้วว่าลำพังแค่เลือกประธานรองประธานสภา

การออกกฎหมายสำคัญสำคัญพรบงบประมาณ
นโยบายที่จะต้องออกมารีบแก้ไขปัญหาของพี่น้องประชาชน

เพราะฉะนั้นเป็นภารกิจของเราความรับผิดชอบของเรา
ที่จะต้องจัดตั้งรัฐบาลฝั่งต่อต้านการสืบทอดอำนาจให้ได้
แล้วก็พาประเทศไปข้างหน้านะคะ
จริงมีอีกเงื่อนหนึ่งที่สำคัญในเรื่องการโหวตให้กับนายกเลือกนายกรัฐมนตรี
ก็คือสวสองร้อยห้าสิบคน
ทางเราไม่สบายใจนะคะที่เห็นคุณเสรีสุวรรณภานนท์

ถ้าเกิดวุ่นวายแล้วก็สสไม่สามารถเลือกนายกรัฐมนตรี

ก็ต้องทวนย้อนกลับไปนะคะว่า
ปัญหาที่เกิดขึ้นคาราคาซังสองเดือนยังตั้งรัฐบาลไม่ได้

เพราะกลไกสืบทอดอำนาจของคสช.

เพิ่มเข้ามา ส่งผลให้การตัดสินใจของพรรคการเมืองของนักการเมือง

มันทำให้การตัดสินใจค่อนข้าง

มากกว่าที่จะเป็นไปในทางประชาธิปไตย

สวเองก็ยังมีปัญหามากมาย
เรื่องความชอบธรรมไม่ได้มาจากการเลือกตั้งของประชาชนยังไม่พอ กรรมการสรรหาสวยังสรรหากันเองแล้วตั้งตัวเองอีกนะคะ ผู้ที่สรรหากับผู้ที่ดำรงตำแหน่งกลายเป็นคน
เดียวกัน เรื่องนี้จะมีปัญหาในเชิงกฎหมาย มีปัญหาในเชิงรัฐธรรมนูญหรือไม่ ยังไม่มีคำตอบ